กลับมาติดตามเรื่องราวของวงระเบียบวาทศิลป์กันหน่อย
เห็นว่ากำลังมีงานเจริญรุ่งเรืองไปได้สวยเลย

เพราะว่าพบมีทีมงานเนี่ย ติดโควิดกันหลายคนเลยนะฮะในวงนะฮะ อืม

หัวหน้าวงเนี่ยพ่อเอ๊ะก็หยุดการแสดงทันทีนะฮะ
โดยให้ทุกคนไปตรวจเช็คหาเชื้อ
แล้วก็กักตัวตามมาตรการจนครบกำหนดเนี่ย
แต่พอจะตั้งหลักเนี่ยเป็นเจ้าภาพก็ cancel

เขาไม่สามารถตั้งเวทีแบบนี้ได้เขาก็เลื่อนออกไปก่อนครับ
แต่ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปพ่อบอกอย่างนี้

วันที่ สิบแปด มกราคมนี้จะกลับมาแล้วนะ
กลับมาจัดคอนเสิร์ตเป็นไลฟ์แบบกลุ่มปิดอีกครั้งหนึ่ง
ตอนแรกตั้งใจจะโชว์ทุกวัน

ทนพ่อเอ๊ะบอกด้วยว่าโควิดมา

แล้วก็ต้องปรับตัวอยู่กับมันให้ได้ครับ ค่ะ
แปดคนนั้นก็คือส่งเข้า อ่าระบบการรักษาทางโรงพยาบาล
จริงแล้วปกติแล้วก็คือมกราตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ออกพรรษามา

คือจริงแล้วงานของพ่อมันก็มีทุกวัน
เริ่มจะเลื่อนไปเรื่อยอีกแล้ว

แต่ก็คือว่าเลื่อนเลื่อนโดยไม่มีกำหนดเลื่อนไปก่อน

ช่วงนี้ก็พอจะเริ่มเพราะว่าจะเริ่มวันที่
แปดก่อน อี พี ต่อไปนี่ก็จะเป็นประมาณวันที่
สิบแปด จากนั้นไปคงจะประมาณทุกวันเสาร์ อ่า

ใครเป็นแฟนวงระเบียบวาทะศิลป์ก็เตรียมดูไลฟ์กลุ่มปิดได้
ใช่ค่ะเพราะว่าเชื่อว่าแฟนคุ้นเคย
กับการไลฟ์โชว์ในกลุ่มปิดแล้วล่ะ

มันก็เลยต้องมีเรื่องให้เคลียร์กันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ
เอ๊เขาขอเคลียร์เลยว่ามีคนชอบเมาส์
บอกว่าพ่อเอ๊เนี่ยดันแต่เต้ายอง
มองไม่เห็นหมอลำคนอื่นเลยในวง
เรื่องนี้พ่อเอ๊ขอชี้แจงอย่างนี้เลยนะฮะว่า

แต่เต้ายองเนี่ยเขาก็เปรียบเสมือนเป็นลูกบุญธรรมไง

เต้ายองเนี่ยไม่ได้โอตลอดแต่อย่างใด

เป็นพ่อเป็นพ่อคนหนึ่ง

อภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่นรักมากกว่าคนอื่น

ผู้อื่นเลยเลยสิมองภาพไปลักษณะนั้น

ว่าจะเป็นพระเอกทั้งหลายนางเอกทั้งหลาย
พ่อก็อยากให้มากินมาอยู่มานอนนำพ่อล่ะ
เพียงแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าทุกคนมีภาระหน้าที่ของตัวเองเนาะ ค่ะ
อืม เนี่ยแหละฮะ ก็เคลียร์กันไปเรียบร้อย

โอ้โหแฟนคลับเขาแบบพี่ป้านะอารักจริง

จะคิดว่าเอ๊ะช่วงนี้น้องเต้ายองกำลังโด่งดัง
หรือว่าพ่อเอ๊ะดันเป็นพิเศษหรือเปล่า
แต่ว่าพ่อเคลียร์แล้วนะรักทุกคนเท่ากันนะ